ทุ่งสายหวานข้าวทิพย์ธิดาดินกันบ้างดีกว่า
นี่สาวคนนี้ก็รีบแสดงความยินดีกับเพื่อนสนิทตูมตามยุทธนา
เพราะอะไรตอนนี้ตุมตามกำลังจะเป็นวาดที่คุณพ่อป้ายแดง
ใช่ไหมล่ะคิดนานแล้วแต่ว่าส่วนตัวของเธอเองเนี่ยบอกว่า
ขอครองโสดอยู่ในโหมดชอบทำงานไปก่อนจ้ะ
หลายคนสงสัยมากนะว่าเฮ้ยข้าวทิพย์ธิดาดินกับตูมตามเขาไปสนิทกันได้ยังไง
ไปถึงบางอ้อเลยจ้ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะเขาเล่นละครด้วยกันบ่อย
แล้วด้วยความที่ว่าเป็นคนอีสานด้วยกันก็เลยสนิทกันเร็ว
ล่าสุดตุมตามเพื่อนซีกำลังจะเป็นคุณพ่อป้ายแดง
ข้าวทิพย์ก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องความรักของตัวเองชีบอกว่ายังไม่อยากมีแฟน

หนุ่มฟังดีนะฝากหนุ่มที่จะเข้ามาจีบรอไปก่อนอีกเจ็ดปีจ้า
ตูมตามก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักคนนึงนะคะของข้าวทิพย์ก็มีอะไรก็จะคอยปรึกษา
ก็ดีใจนะคะกับเพื่อนที่ตอนนี้ก็มีจะมีหลานน้อยให้อุ้มแล้ว
ก็ ล่าสุดก็คือไปญี่ปุ่นแล้วก็วีดีโอคอลมาบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อขนมมาฝาก
เดี๋ยวจะมีหลานแบบว่ามาให้ช่วยเลี้ยงแล้วนะก็เลยว่าเดี๋ยวไปช่วยเลี้ยงนะเดี๋ยวจะเป็นป้าให้
ของข้าวทิพย์จริงตอนนี้ยังไม่รีบตอนนี้แบบขอเลี้ยงหลานไปก่อน
ขอเลี้ยง ลูกของเพื่อนไปก่อน จริงข้าวทิพย์อยากให้ตัวเองมีความมั่นคงขึ้น
อยากจะสร้างฝันของตัวเองแบบให้มันมั่นคงก่อนแบบสร้างร้านผ้าไทย
พูดถึงความฝันเขาอยากจะมีร้านผ้าไทยใช่ไหมล่ะซึ่งเป็นธุรกิจที่ตัวเขาเองเนี่ยภูมิใจ
เพราะสามารถนำไปต่อยอดใช้ผ้าไทยมาทำชุดโชว์บนเวทีได้ด้วย
และที่สำคัญคือมีลูกค้าเนี่ยจากฝั่งยุโรปออเดอร์มาแน่นเลยผลงานเป็นที่ชื่นชอบ
ไลฟ์สไตล์ไทยบ้านเป็นที่ชื่นชมแฟนชอบมากนะคะ
เมื่อข้าวทิพย์เข้าครัวจุดฟืนตามวิถีคนอีสานเพราะทำให้หลายคนคิดถึงบ้านที่ต่างจังหวัดอะเนาะ
ถึงช่วงนี้เจ้าตัวจะไม่ได้กลับบ้านแต่ก็เน้นเป็นสาวโอนไวเออะโอนเออะโอนให้พ่อกับแม่จ้า
คุณพ่อคุณแม่ทำบุญข้าวทิพย์ก็จะโอนตังไปให้มีการถ่ายชีวิตโคหรือการสร้างวัดต่างๆข้าวทิพย์ก็จะโอนตลอด
พระราหูนี่คือเท่าที่ไปขอพรแล้วก็สำเร็จมาแล้วด้วย
ซึ่งพระราหูนี่เป็นเป็นพระประจำวันเกิดของเก้าทิพย์ก็คือวันพุธกลางคืน อุดหนุนเธอได้เนาะนะคะ